อย่างที่บอกไว้ต้องช่วงที่ผ่านมาบอกว่า
มันมีเรื่องของมีคนท้องเป็นผู้หญิงท้องอยู่ในรถคันนี้ด้วย
แล้วทำไมถึงโมโหขนาดนี้
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
ลงมาดิ เดี๋ยวมีคนท้องอยู่ ลงมาลงมา มึงก็ลงมาดิ ลงมาดิ เมียมึงท้องอยู่
นี่เหรอ
โอ้โหดุเดือดเลยทีเดียว
คืออันนี้เพจเฮียขับรถเข้ามาโพสต์ไว้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้ชายที่อยู่ในรถคันสีขาวรถเก๋ง
เปิดประตูลงมาจอดเทียบข้างกับรถเก๋งอีกคันนึง

แล้วก็ลงมายืนด่าด่าเสร็จเอามือเนี่ยทุบฟาดไปที่กระจก

แล้วก็ตะโกนเรียกให้คู่กรณีในรถเก๋งคันสีบรอนเงินลงมาจากรถ
แล้วก็พูดประโยคนึงที่ทุกคนได้ยินชัดเลยว่า
เมียกูท้องอยู่ไม่เห็นเหรอทำไมขับรถแบบนี้
ทีนี้เนี่ยพอโพสต์เนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไป
คนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นสองฝั่ง

เอ๊ะหรือว่ารถคันที่ถูกทุบเนี่ย
ไปขับปาดหน้าไปขับอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คนรถคันสีขาวเขาถึงโมโหเพราะภรรยาเขาท้องอยู่ในรถ

แต่ยังไงก็ตามก็ควรที่จะใจเย็นกว่านี้
ยิ่งถ้าเกิดว่ามีภรรยาท้องอยู่ในรถเนี่ย
มันจะคุ้มกันไหมถ้าเกิดว่าคนในรถเกิดเป็นคนจริงขึ้นมา
แล้วเขาลงมาทำร้ายคุณล่ะ
คือเอาจริงเราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หรอก
ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ